ตอนนี้เห็นข่าวว่าโรงงานต่างๆมีการทยอยปิดนะครับอาจารย์

เทียบก็น่าจะเป็น เป็นปีอภิมหากริยุค
ช่วงเดือนมิถุนายนนี่คือใหญ่สุด
ถ้าปล่อยให้เลยไปตรงนั้นนะ มันจะเป็นสงคราม
มันอาจจะเป็นเชื้อที่ ไม่ต้องสัมผัส

ฆ่าคนได้ภายใน ในช่วงวันเดียว

อาจารย์สรจะนนท์อยู่ นอสตราดามุสเมืองไทยครับ
เรามาพบกันหนึ่งปีหนึ่งครั้งนะครับมา ครับ

เป็นเหตุการณ์ที่ทุกคนก็อกสั่นขวัญหาย
โรคภัยสถานการณ์บ้านเมืองสถานการณ์ม็อบ

ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีฉลู

ปีหน้าเป็นปีฉลุไฟอย่างที่อาจารย์บอก

ถ้าดูจาก ดวงดาว ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปี ครับ
ร้อนแรง ยังร้อนแรงค่อนข้างค่อนข้างมาก

ในเกือบทุกด้านนะครับ
เพราะว่าที่ยังร้อนแรงเพราะว่า

ถ้ายังยังยังยังทับลัคนาดวงเมืองอยู่

หรืออาจจะเรียกว่าปีนี้เป็นปี
งัวกระทิง ไฟนะครับ วัวกระทิง

ทั้งอะไรที่มันดุเดือด สถานการณ์บ้านเมืองของเราเนี่ยฮะสถานการณ์การเมืองที่ร้อนระอุ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ จะเป็นไงบ้างฮะอาจารย์
ที่บอกว่าเรามี ดาว มฤตยู ครับ

นะครับแล้วก็ยัง อยู่ไปถึงปีหกห้านู่น ครับ

หกห้า ถึงจะย้ายออกไป ค่ะ
แล้วก็เพราะฉะนั้นช่วงในปี หกสี่ อาจจะเป็นช่วงที่อยู่ระหว่างกลาง อืม
ระหว่างกลางคือหมายถึงอยู่ในช่วงระหว่างปีหก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ครับ
ตรงนี้จะเป็นเป็นช่วงปีที่หนักนิดนึง
เรายังมีดาวเสาร์ เสาร์นี่อยู่ในราศีมังกร อ่า

เพิ่งย้ายมาแล้วก็ตั้งฉากอยู่อย่างเงี้ยไปอีกตั้ง ระยะนึงยาวด้วยนะครับ ค่ะ
แล้วก็อีกดวงหนึ่งก็คือ เราจะมีดาวอังคารกับดาวศุกร์
อันนี้ย้ายย้ายเข้ามาสู่ราศีกรกฎ
ก็มาเล็งมาเล็งกับดาวเสาร์ แล้วก็ตั้งฉากกับมฤตยูด้วย อืมอืมอืม ค่ะ
ในเดือนมิถุนายน ปีหกสี่เนี่ยนะครับ
อันนี้ถือว่า ทุกเรื่องมันใหญ่หมดเลยเกิดขึ้นตอนนั้น
มีความขัดแย้งทางการเมืองมากมายมหาศาล

ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะยิ่งกว่านี้ มันจะร้อนแรงตั้งแต่เดือนไหนครับอาจารย์?

เริ่มต้นมาเปิดศักราชมารุนแรงเลย
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราเลยเลย

ต้องระวังเพราะว่ามันเหมือนอะไรน้ำพึ่งหยดเดียวเนี่ย
มันก็จะเกิดสงครามขนาดนั้นได้ โอ้โห
ใจกลางคือกรุงเทพมหานครหรือว่าทั่วทุกหนแห่งในประเทศไทยฮะอาจารย์

เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงที่จะไม่ให้ขนาดนั้น นะครับ ครับ

หนักกว่าหลายปีที่ผ่านมาไหมครับ
สมัยก่อนมีเหตุการณ์ความขัดแย้งมากมายมหาศาล

แต่ถ้าเทียบแล้วเรา เหตุการณ์มันจะคนละเหตุการณ์กัน
แต่ว่าแต่ความยิ่งใหญ่เนี่ยคิดว่าใหญ่สุด

ตั้งแต่มีอันนี้คือเหตุการณ์นะครับ ครับ

ตามดวงดาว นะครับไม่ได้เราไม่ได้พูดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขณะนี้ มกรา

และอย่างที่บอกไว้เดือน มิถุนายน
ตามดวงดาวมันเนี่ยตั้งฉากกันหมด

คืออะไรที่เคยอยู่ในระเบียบมันก็จะเริ่มไม่อยู่นะครับ อืม
อะไรต่างๆเนี่ย แล้วก็รวมไปถึง ด้านเศรษฐกิจ ครับ
โอ้โห เหมือนต้มยำกุ้ง หลาย ปีก่อน ใช่นะครับตรงนี้มันน่าจะหนักกว่า
หนัก กว่าอีกอะฮะ ถ้าเกิดขึ้นมันจะหนักกว่า เพราะว่ามันมันเกี่ยวข้องกับ
มันไม่ได้เหมือนเหตุการณ์แบบตอนนั้นตอนนั้นมันยัง มีอะไรมาช่วยได้
แต่อันนี้มันเหมือนเราจะไปเจอทางตันได้ เพราะฉะนั้นเราก็
เราต้องต้องเตรียม ต้องเตรียมเตรียมตัวด้วยเตรียมใจด้วย ครับ
เรานี่คือประชาชนทุกคนต้องเตรียมตัวและ เตรียมใจ ทุกคน ทุกคนไม่ได้ ว่าไม่ว่าใครนะ
ไม่ว่าจะอยู่ใน สถานะอะไร
อันดับแรกคือการตกงาน ที่จะเพิ่มขึ้นอืม

อันนี้สูงมากแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเยอะมาก ครับ
ตอนนี้เห็นข่าวว่าโรงงานต่างๆมีการทยอยปิดนะครับอาจารย์
มากมายไก่กองปีหน้าก็จะเห็นเป็นสลุดเลย
ปีหน้ามันมันจะเป็นแบบออกมาทุกเดือนอะ
เพราะว่าเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับมันไม่ได้ปกติแล้วล่ะ
บ้านเมืองเราต้อง ถ้าเป็นเทียบก็น่าจะเป็น เป็นปีอภิมหากริยุค
เพราะว่ามันเกี่ยวกับ การขัดแย้งแล้วก็เกี่ยวกับ ด้านเงินทองแล้วก็เรื่อง เกี่ยวกับ อาหารการกิน ที่เราจะขาดแคลน ค่ะ
วิธีแก้ไขตามหลักโหรศาสตร์นะฮะ
ถ้าเราพูดกันเรื่องโหรศาสตร์เป็นหลัก
วิธีการแก้ไขสถานการณ์บ้านเมืองเป็นแบบนี้เศรษฐกิจเป็นแบบนี้ต้องทำยังไงครับอาจารย์
อันดับแรกก็ควรจะทำบุญ อย่างน้อยเนี่ย ครับ
แต่เราต้องทำบุญกันแบบ จากตัวเรา
ไม่ใช่ทำเพื่อ เพื่อขอบไปทีนะครับ
คือควรจะทำแบบจริงใจจากเรา
อัน นี้ตั้งแต่ผู้นำของรัฐบาลเลยครับ
ก็เหมือน ทำให้ทุกคนเหมือนมีใครสักคนหนึ่ง ที่เป็นห่วงเป็นใย ประชาชนเนี่ย ค่ะ
แล้วก็มันเริ่ม พอเริ่มตรงนี้ก็จะมีคนตาม
ทั้งที่อาจจะความคิดขัดแย้งหรืออะไรก็ตาม
ทุกอย่างก็จะค่อยก็อาจจะช่วยไปได้บ้าง นะครับ ครับ
การทำบุญไม่ใช่หมายความว่าทำครั้งเดียวแล้วก็จบไปทำตลอดทั้งปี
ใช่นะครับ อันนี้ต้องตลอดทั้งปี

ถูกต้อง แล้วก็เป็นเรื่องสำคัญด้วยไม่ใช่ว่า ทำไปแล้วก็ ทิ้งไปเลย
ควรจะ ติดตามด้วยนะครับ ติดตามผลออกมาด้วย ครับครับโอ้โหครับ

ยุบสภามีดวงยุบสภาในปีหน้าไหมครับอาจารย์
การยุบสภานี้ก็มีโอกาส

อาจจะแก้ไขปัญหากันไม่ได้ ครับ
แล้วก็ดวงนี้ที่จริงเนี่ยเรื่องเรื่องเกี่ยวกับพวกการเมืองเนี่ย
ก็น่าจะเริ่มตั้งแต่ช่วงเดือนกุมภาแล้ว นะครับ อ่า
ถ้าจะมีอะไรก็ต้องเป็นช่วงนั้น
แต่ช่วงเดือนมิถุนานี่คือใหญ่สุด

ดวงยุบสภามันสามารถช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้ไหมครับอาจารย์
คงคงไม่ได้แต่เพียงแต่ว่าอาจจะ เหมือนแก้ไขได้เหตุการณ์ เล็กน้อย
อันนี้คือดวงดาว แต่จะเป็นหรือไม่เป็น ครับ
อย่างที่บอกว่าดวงดาวก็อาจจะไม่ได้ ถูกต้องทุกเรื่องนะครับ
อันนี้เป็นเป็นเพียงชี้ทางนำทางให้เราเท่านั้น ครับ
ดวงดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในมือคนที่ เป็นผู้นำอีก ห้าสิบ ใช่
ก็คือการการทำบุญด้วย ตรงนี้เข้ามาอีกหลายเปอร์เซ็นต์ครับ

หลังจากนั้นจะมีการเลือกตั้งไหมฮะอาจารย์หลังจากมิถุนา
ถ้าตามดวงดาวมันน่าจะยังอะ
ไม่รู้มันเกิดอะไรมันอาจจะ มันเกิดช่องว่างขึ้น
เป็นสุญญากาศมันไม่รู้อะไร

และหลุมดำนี้จะอยู่จากมิถุนาไปจนถึงสิ้นปีเลยว่า

จะมีเหตุการณ์ปฏิวัติขึ้นไหมฮะอาจารย์
ถ้าดูแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่เป็นไปได้
สำหรับในปี หกสี่ นะครับ
ก็คงจะเป็นช่วงเดือนมิถุนา
เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมกับอาจารย์คุยกันนอกรอบ
ว่าไม่สะดวกใจที่จะพูด
แต่ไม่พูดก็ถือว่าเป็นเรื่องผิด
ดวงผู้นำของประเทศไทยนะครับ

ครับนะครับแล้วก็ เป็นดวงที่ปีนี้ที่สำคัญของท่านมากนะครับ มากที่สุด อืม
ปีนี้คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับหกสิบสี่นะ
เพราะว่า คือปีนี้ถ้าจะมีอะไรก็คือในปีนี้แหละของท่านนะครับ
แต่ตรงนี้ก็เหมือนกันก็อยากจะ ถ้ามีอะไรเนี่ยคือให้ท่านทำบุญ ตรงนี้นะครับ
ทำบุญเยอะๆหรือว่าจะเป็นผู้นำในการทำบุญประเทศเลยก็ได้
อันนี้บ่อยๆนะครับ ตรงนี้มันอาจจะดีขึ้น
ดวงในปีหน้าหรือว่าอนาคตหลังจากนี้นะครับ
คุณสมบัติของผู้นำต้องมีดวงประเภทไหนฮะต้องเป็นคนที่มีบุคลิกประเภทไหน

ถ้าดวงก็น่าน่ายังเป็นผู้ชายอยู่ ผู้ชายแต่ถ้าเป็นนะนะถ้าเป็นหรือถ้าไม่เป็นก็ก็เราก็จะไปอย่างนี้เรื่อยๆ ต้องเป็นผู้ชาย
สาขาอาชีพอะไรนะฮะ อาจจะไม่เกี่ยวกับนักการเมืองก็ได้ อันนี้คืออนาคต อ๋อ

ถ้าเป็นข้าราชการอาจจะเกษียณเกษียณแล้วอะไรเงี้ย หรือว่ามีความรู้อะไรต่าง ค่ะ
แต่ว่าไม่ออกมาทางการเมืองตรงๆ
อันนี้คือตรงนี้มันก็มันจะต้องใช้เวลานิดนึง

มันก็เป็นไปได้หมด เป็นไปได้หมดนะ
หลังจากเนี้ยปีสองปีสามปี จะมีคนที่มีคุณสมบัติอย่างที่อาจารย์บอกปรากฏตัวขึ้นไหมฮะ
น่าจะปรากฏตัวในปลายปีหน้า
เป็นหน้าเดิมๆที่เราเคยเห็นไหมฮะ
คิดว่าไม่ใช่นะ น่าจะเป็นคนใหม่ เป็นคนใหม่เลย

สิ่งที่อาจารย์ทำนายเรื่องเชื้อโรคร้ายเชื้อโรคใหม่จะเข้าประเทศไทยแล้วก็จะลามไปสู่ทั่วโลกเกิดขึ้นจริงๆ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นยังไงบ้างฮะ
ปีหกสี่นี่มันมันหนักกว่าเยอะ

ครับ อันนี้ดวงนะครับดวงคืออาจจะใช่โควิดนี่แหละโควิด สิบเก้า แต่ว่า เขาอาจจะพัฒนา พัฒนาตัวเองหรือสายพันธุ์ เป็นสายพันธุ์ใหม่ ที่เราคงเริ่มครับ โอ้โฮ อา ครับ อืม
อาจจะเริ่มเจอตอนต้นปีนี้แหละ แต่ตอนที่เจอใหม่ๆก็ยังไม่มีอะไร นะครับอีกสักพักหนึ่ง ก็ คงจะ ครับ โอ้โห ครับ
การน่าจะ อาจจะเริ่มมาจากต่างประเทศใช่อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ

ถ้าดูจากดวงดาวน่าจะเยอะกว่าปี หกสาม

เพราะฉะนั้นวัคซีนเนี่ยที่เราจะพบหรืออะไรเนี่ย

ค่ะ เพราะมันจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น
เหมือนเราพัฒนาวัคซีนมากำจัดหรือว่าป้องกันตัวนี้
แล้วตัวเนี้ยก็กลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ใหม่เกิ

มันจะอาจจะฆ่าคนได้ภายในในช่วงวันเดียว
มันอาจจะเป็นเชื้อที่ ไม่ต้องสัมผัส

สายน้ำคือแม่น้ำลำคลอง ครับ

ทั้งที่เราอยู่ไกล มากๆแล้วก็ติดเขาได้
ในประเทศไทยมีวิธีแก้ไหมครับอาจารย์
เราเนี่ยจะไม่ได้มีวัคซีนแต่ว่า อืม

อาจจะเป็นยาสมุนไพรเก่าเก่าแก่ของเราก็ได้ อ่า
ที่อาจจะบังเอิญที่มาเกิดแพทย์
เกิดนำมานำมาทดลอง กับยา ครับ

อันนี้อันนี้อาจทำให้โรคอันนี้หายไปได้
อันนี้ชุ่มชื่นหัวใจหน่อย ได้ อ่าตรงเนี้ย
แต่ว่ามันก็ใช้เวลาตั้งเป็นปี
เพราะฉะนั้นเราอาจจะมีการสูญเสีย
แต่อันใหม่นี่ที่มันร้ายแรงกว่า
จะอยู่ต่อไป อันนี้อาจจะถึงถึงปลายปี
หกห้า โอ้โหอาจารย์ผมฟังแล้ว ตกใจนะฮะ ก็

อันนี้เป็นเป็นแค่ดวงดาวมันอาจจะไม่ได้เกิดก็ได้
เราจะทายไปแบบ ตรงมากเกินไปก็ได้ ครับ
มันอาจจะมีอะไรที่อ่อนกว่านั้นหรือช่วยช่วยเราได้ อ่า
ถ้าภัยธรรมชาติก็น่าจะ แต่ของเรานี่เจอหนัก เจอค่อนข้างหนัก ค่ะ
เพราะว่ามันจะมีเรื่องเอ่อของน้ำท่วม น้ำป่าไหลหลากอะไรเนี่ย อืม
มันจะแปลกมากเลยปี หกสี่ เนี้ยมันจะเริ่มตั้งแต่ต้นปีไปเลย
ค่ะ มันไม่ได้เป็นช่วงไปปลายปี

น่าจะเป็นช่วงเดือนน่าจะเป็นช่วงพฤษภา
เมื่อเทียบกับซึนามิครั้งที่แล้วที่เกิดที่สุมาตราครั้งนี้
มันมากเพราะว่ามันโดนไปหมด แล้วก็คนเสียชีวิตเยอะมาก ครับ
อันนี้ถ้าเกิดนะ แต่ก็อย่างที่บอกขออย่าให้ทายถูก ครับ อืมอืม
จุดเดิมไหมครับอาจารย์เขาจะได้เตรียมตัวที่ถามเพื่อจะให้เขาเตรียมตัว
แต่เราอาจจะเพิ่มทางอ่าวไทยลงมานิดนึง

เตรียมตัวระวังนะไม่ใช่อย่าอย่าไปตกใจนะครับอันนี้ครับ

เป็นลูกเห็บเป็นอะไรที่เยอะเนี่ย
ต่อไปมันก็จะเป็น เป็นอย่างนั้นขึ้นมา ครับ

ไม่ใช่ข่าวดีใช่ไหมฮะไอหิมะตกในประเทศไทยก็คือสถานการณ์ แปรผันปั่นป่วน
ติมากกว่า แล้วก็ มันทำให้ภูมิอากาศเราเนี่ย อาจจะหนาวเย็นแบบ
เราจะทนไม่ไหวเพราะว่าเราไม่เคยเราไม่ได้เป็นประเทศหนาว
อาจจะพืชพันธุ์ด้วยอะไรต้องเสียหาย แล้วก็ การคมนาคมอันนี้หมด เลยนะครับครับ
แล้วก็อาจจะบ้านเรือนด้วย ชีวิตผู้คนอาจจะมีส่วน
หิมะตกไม่ได้หมายความว่าหิมะตกแบบเมืองนอกถูกไหมฮะอาจารย์ ก็ มันก็
ไม่เชิงมันมันออกมาแบบของเอเชียมากกว่า เพราะว่าเอเชีย เราไม่ไม่เคยมีอะไรมากมายอย่างนี้ อ่าคนจะได้เข้าใจครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วงการบันเทิงเป็นไงบ้างอาจารย์ ถือว่าเป็นช่วงขาลง
อาจจะมีข่าวอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ตลอดเวลา อืม

บางคนก็เตียงหักบ้างอะไรบ้างอันนี้อันนี้จะค่อนข้างเยอะ นะครับ เยอะมาก อ่าบ่อย
แล้วก็ เหมือนด้านเศรษฐกิจด้วยตรงนี้อาจจะทำให้ ความบันเทิงเนี่ยลด ถอยลง
ทั้งหมดทั้งมวลบทสรุปอย่างที่เราตั้งใจกันนะครับอาจารย์ว่า ทุกๆปีเราจะมาพูดเรื่องร้ายๆเพื่อที่จะเตือนคนที่ ไม่เคยระวังตัวให้ระวังตัวมากขึ้น อืม อืม อืม

ถ้ามันไม่เกิดเราสองคน

เราจะดีใจมาก จะดีใจมากใช่นะ
ครับ ขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้เป็น

เพราะว่าเราต้องมีความหวัง เพราะว่าเหตุการณ์ในปีนี้มันตั้งแต่ต้นปีมาเลยเนี่ยมันมีแต่เรื่อง โอ้แต่ละเรื่อง
เราไม่เคยเจอมาแล้วก็ มันใหญ่มากอะ

เราก็ต้องแบบ ค่อยๆแก้ แล้วก็อย่าใช้ ใช้อารมณ์ โดยเฉพาะผู้นำ ครับ
คือเหมือนเหมือนท่านคนมีความเป็น เป็นตัวตัวเองนะครับแล้ว ก็ มีจิตเมตตา ค่ะ อืม
แต่คิดว่าท่านทำได้ สุดท้ายแล้วมันมีเรื่องดีไหมฮะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พูดให้ทุกคนได้แช่มชื่นหัวใจท่ามกลางวิกฤตการณ์สถานการณ์ที่วุ่นวายมาก เลยอาจารย์แต่ คิดว่าถ้าเรามีข่าวดีก็น่าจะเป็นด้านการกีฬา

อาจจะเรื่องความงามอย่างเช่น การประกวด ความสวยงาม ครับ
แต่กีฬาเนี่ยค่อนข้างเยอะ ค่ะ

อันนี้เราเรายินดีตรงนี้นะครับ
อย่างน้อยก็มี เหมือนน้ำฝนหยดลงมา

ยินดีวันนี้ขอบคุณอาจารย์สรจานนท์อยู่ครับ

สวัสดีครับ